เจ้าของพักที่นี่ก็ใจดีมากนะบอกผมยังไม่มีค่าเช่านะ
เดี๋ยวรอเงินออกก่อนสิบห้าค่อย จ่ายนะครับแต่สุดท้ายฮะอา ค่ะ
ตอนจะมาเช่าก็รีบมาตอนออกก็ออกกลางคืนค่าเช่าไม่จ่าย
เดินกันเบาๆเดินกันเงียบๆนะ เร็ว ครับ แต่เร็วนะ แต่ ไปเร็วนะ
ต้องรีบ นี่แหละฮะ ขนของกันตอนตีหนึ่งจะครึ่งน่ะนะ เออ
หนีค่าเช่า แต่หอพัก แห่งนี้คือไม่มีรปภเจ้าของ พักดูแลเองไง โอ้โฮ แม่ ค่ะ อา
คนเช่ากลุ่มนี้ก็หนีออกไปแบบลอยนวลทีมข่าวโทรไปคุยกับคุณศักดิ์
คุณฉักเป็นเจ้าของหอพักเล่าบอกว่า หอของเขาเนี่ย
ตั้งอยู่หน้านิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี อืม
ผู้เช่ากลุ่มนี้มีสี่คน ผู้หญิงสองสาวทอมหนึ่งสาวประเภทสองอีกหนึ่ง
มาเช่าห้องตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมครับ
เช่าไว้สองห้องด้วยค่าเช่าตกห้องละ หนึ่งพันสามร้อย บาท
สิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทั้งสี่คนบอกว่า
ขอค้างค่าเช่าก่อนนะเดี๋ยวสิบห้ากันยาเลยเงินออกนะเงินออก
เดี๋ยวจะเอามาให้ เจ้าของห้องก็บอกโอเคไม่เป็นไร ค่ะ อ่า
พอวันที่สิบห้าไลน์ทวงเลยไลน์ทวงก็ไม่ตอบไม่ตอบมาปั๊บ
พอกลางคืนก็เนี่ยฮะ มาค้นของออกไป อืม
คุณศักดิ์บอกว่าคงจะไม่ไปแจ้งความหรอกนะ
เพราะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรแต่ที่เอามาเตือนเนี่ย
คือเตือนภัยหออื่น เพราะว่าสี่คนนี้ตอนมาก็มาแบบ ค่ะ
มาเหมือนหนีใครมา มารีบขนของเข้าครัวเข้า อื
ผมเช่าห้องนะกุกกักกุกกักกุกกักเข้าไป ค่ะ
พอตอนออกก็เป็นแบบนี้แหละฮะ
อบหนีออกเหมือนกันครับ จะหนีมาจากที่อื่น
แล้วก็เนี่ยทำแบบเดิมกับที่เคยทำนะคะ
ใครบอกว่าตอนนี้ใครเป็นเจ้าของหอพักเจ้าของห้องเช่าบ้านเช่า
เป็นเสือนอนกิน โอ้โหกินลำบากจริงๆ กลัวหลายเรื่อง ฮะ